ก่อนจะไปดูเรื่องของ สามสิบ ล้านก็มีข่าวเกี่ยวกับลอตเตอรี่
มาฝากก่อนนิดนึงนะคะเกิดขึ้นที่สมุทรสาคร
ก็คือกล้องวงจรปิดในที่แห่งหนึ่งเขาจับภาพของมิจฉาชีพ
เอาลอตเตอรี่ปลอมแต่อันนี้เป็นของปลอมนะ
ไม่ใช่ของจริงที่ถูกรางวัลนะเป็นของปลอม
ปลอมจริงเลย เรียกว่าไงปลอมแท้เลย ปลอมจริงเลย
ปลอมแท้ปลอมจริงสรุปว่าปลอมแล้วกันนะคะ
เอาลอตเตอรี่ปลอมไปขึ้นเงินกับพ่อค้าคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นพ่อค้าลอตเตอรี่ที่เขาเขียนไว้ตามหน้าเคาน์เตอร์
ที่เขาเขียนว่ารับขึ้นเงินเขาเอาหลอกไปขึ้นเงินนะคะ
ซึ่งทำให้พ่อค้าเนี่ยสูญเงินนับแสนบาทค่ะ
เหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดบันทึกไว้ได้นะคะ
ก็คือแผงจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลในตลาดสดมหาชัยสมุทรสงคราม

กล้องวงจรปิดจะเห็นผู้ชายคนนี้สวมหมวก

บอกเป็นน่าจะเป็นผู้ชายวัยรุ่นพ่อค้าบอกนะคะ
แล้วก็สวมหมวกใส่แว่นปิดบังใบหน้ารับเงินจากเจ้าของแผง

ปัญญาราชวงศ์เจ้าของแผงผู้เสียหายเล่าให้ฟัง
มิจฉาชีพคนนี้เอาลอตเตอรี่แปดใบ
เลขสามตัวข้างหน้างวดประจำ
วันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเอามาขึ้นเงินรางวัล
ตัวเองตรวจสอบเบื้องต้นเขาขายไงเขาก็พอจะรู้อยู่บ้างนะคะ
เอารูปเอามือลูบดูส่องตรวจจากบาร์โค้ด
และไม่ได้ใช้น้ำยาเล็บทดสอบเหมือนกับทุกครั้ง
อีกทั้งไม่ได้ขอบัตรประจำตัวประชาชนผู้ก่อเหตุไว้ดูด้วย
ก่อนให้เงินไป สามหมื่นสองพัน บาทค่ะ
คล้อยหลังไม่นานมีชายวัยรุ่นอีกคนคาดว่าน่าจะเป็นแก๊งเดียวกัน
เอาลอตเตอรี่ปลอมมาขึ้นเงินรางวัลกับแม่ค้าแผงติดกัน
ทั้งรางวัลที่สี่และเลขท้ายสามตัวรวมเป็นเงิน ห้าหมื่นหกพัน บาท
และยังไม่ทันไรมีมิจฉาชีพอีกหนึ่งคนอีก
เอาลอตเตอรี่ปลอมมาที่แผงของนายปัญญาอีก

คราวนี้นายปัญญาก็เลยรีบตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะ
มิจฉาชีพเห็นท่าไม่ดีก็เลยทิ้งลอตเตอรี่แล้วก็หลบหนีไปค่ะ
หลังจากเกิดเหตุผู้เสียหายแจ้งความที่สพเมืองสมุทรสาคร

ด้านตำรวจตอนนี้เร่งติดตามตัวจากกล้องวงจรปิดนี่แหละนะคะ